ยังไม่อยากมีส่วนกิจกรรมยามว่างช่วงกักตัว
เพื่อชาติตอนนี้ทั้งคู่เขาออกกำลังกายค่ะ
กันวิ่งออกกำลังกายทั้งเช้าทั้งเย็นเลย
เน้นฟิตแอนด์เฟิร์มเพราะว่าคุณโยเกิร์ตแฟนเขาเนี่ยเป็นนางแบบใช่ไหมคะ
ถึงแม้จะมีการสั่งอาหารมากินกันรัวบ้าง

การันตีเลยว่าศรีภรรยาคนสวยไม่มีอ้วนแน่นอนช่วงนี้จ้า

ดีนะตื่นเช้ามาก็ออกกำลังกายวิ่งกันรอบหมู่บ้าน
แล้วตอนเย็นก็ออกกำลังกายวิ่งกันรอบหมู่บ้าน
เขาก็โอเคนะคือตอนนี้ปัญหาอย่างเดียวในแต่ละวันก็คือ
เที่ยงกินอะไรกลางคืนกินอะไรแค่นี้เอง
เพราะเราเป็นคนที่ไม่ทำกับข้าวทั้งคู่

ก็คือไม่กลัวอ้วนเนอะ

คือจะบอกว่าในช่วงโควิดเป็นช่วงที่หุ่นดีหุ่นดีที่สุดเลยก็ว่าได้
คือมันไม่มีอะไรทำจนต้องออกกำลังกายบ่อย
ปัญหาเดียวกับเราเลยเที่ยงกินอะไรดีเย็นกินอะไรดี เนาะ

แล้วก็เครื่องอำนวยความสะดวกไปให้นะคะ

แล้วก็สุขภาพแข็งแรงดีเรียกได้ว่าโควิดทำอะไรไม่ได้แน่นอนจ้า
พี่หนุ่มก็จะเป็นกระบอกเสียงของคนที่นู่นของคนไทยที่นิวยอร์กครับ
แล้วก็คนใดที่อยู่ที่อเมริกาเลยว่าคือมีใครเดือดร้อนอะไรมีใครต้องการอะไรอย่างนี้
ตอนนี้เขากลายเป็นเหมือนกับแกนกลางแล้ว
เพราะฉะนั้นใครมีต้องการอะไรปั๊บเขาจะส่งมาให้พี่หนุ่ม

แข็งแรงดีวันก็ลงแต่รูปหน้าตัวเองไง
ตื่นมาแล้วก็ถ่ายก่อนนอนก็ถ่ายแล้วก็ส่งมาให้น้องส่งมาให้น้อง
บ้านคุณแม่ก็ดีอยู่แล้วเขาก็อยู่อย่างสบายอยู่กับหมาอีกสามตัว
ไม่ต้องกลัวนะคะโควิดทำอะไรทั้งคุณพีเคทั้งพี่ชายไม่ได้อย่างแน่นอนจ้า